ผู้หญิงสองคนเขาหยุมหัวกันคุณผู้ชม
แล้วหยุมแบบไม่ปล่อยจริงจริงค่ะ ครับ
โอ้โหแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
อยู่หน้าซอย คือขออภัยคุณผู้ชมคนที่โพสต์มาเนี่ย ค่ะ
เขาโพสต์ไว้แบบนี้ตอนแรกนึกว่าสุนัขกัดกันอยู่
เออนึกว่าเป็นสุนัขตัวใหญ่พิษบูกัดกันอยู่
พอส่องเข้าไปดีไม่ใช่คนตบกัน
ใช่ค่ะตำรวจผ่านมาเห็นพอดีไง
คือตอนแรกคนแถวนั้นก็มาช่วยกันแยก
เอามาแยกทำยังไงดีจนกระทั่งตำรวจผ่านมา
เขาถึงยอมหยุดแล้วก็ยอมแยกแล้วก็ยอมย้าย
คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรคุณผู้ชม
เขาทะเลาะทะเลาะอะไรกันบางคนก็ บางคนก็พูดบอกว่า

ดิฉันไม่ค่อยจะเคยเห็นคนทะเลาะกันแล้วเอาน้ำสาด
เห็นแต่อย่างอื่นนะนะเวลาที่กัดกันแล้วต้องเอาน้ำสาดเนี่ย
บางคนก็บอกว่าตำรวจไม่น่ามาเลย
เน้นย้ำนะคุณผู้ชมคือเราไม่สนับสนุนความรุนแรง
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันหลังจากแยกแล้วเนี่ย
ตำรวจจะดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า
เขาเอาคลิปนี้มาลงไว้หยุมหัวที่หน้าปากซอยนะคะ